แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ลุ้นยิ่งกว่าครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ส่งปรายศนียบัตรมา
ร่วมทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะจับและแจกจริงแล้ว
ใช่ค่ะ บ่ายนี้แล้วนะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นะครับ
ส่วนใครที่ร่วมสนุกมา

โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ทายถูกว่าโปรตุเกสจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
ใครบ้างนะคะแสดงตัวกันหน่อยนะคะในไลน์หน้าจอชัดข่าวเที่ยงวันนี้นะคะ
ส่งมากี่ใบร่วมรุ้นรางวัลอะไรบ้าง
เพราะว่านอกจากเงินสดสูงสุดรางวัลที่หนึ่ง สิบล้านบาท
แล้วยังมีอีกหลายรางวัลนะคะที่รอคุณผู้ชมอยู่นะคะ
แสดงตัวกันหน่อยนะคะว่าคุณผู้ชมมีใครกันบ้างค่ะ
ทั้งเงินสด สิบ ล้านบาทสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทก็มี หนึ่งแสนก็มี
รถยนต์รถจักรยานยนต์บ้านและรางวัลอื่นอีกมากมาย

วันนี้จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ในการจับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ที่โกดัง เจ็ด อาคาร สิบห้า นะครับของสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เชื่อว่าคนที่ทายโปรตูเกตมาเป็นแชมป์วันนี้คงจะอยากรู้แล้วว่ารางวัลมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะลุ้นเป็นหนึ่งในหกสิบสี่ล้านนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้กับคุณบรบัตรอรุณภักดีรายงานสดมาจากสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเชิญเลยครับ
กลับมาเจอหน้าผมแบบนี้นะครับในช่วงเวลาที่สำคัญมาก
เพราะว่าเรากำลังจะนับถอยหลังเข้าสู่การประกาศว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับที่ทายผลว่าโปรตุเกสจะเป็นแชมป์ยูโร สอง
แล้ววันนี้เช็คกันหน่อยครับล่าสุดของรางวัล สี่ร้อยเก้าสิบห้า รางวัลกับคนที่มีสิทธิ์ในการลุ้นทั้งหมด หกสิบสาม ล้านใบนะครับที่ส่งเข้ามาตอนนี้ที่ทายว่าโปรตุเกสจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบ
ยังมีรางวัลนะครับ หนึ่งล้านบาทอีก สิบ รางวัล
แสนบาทอีก หนึ่งร้อย รางวัล
รวมถึงใครที่อยากจะมีบ้านนะครับลุ้นเลยรางวัลนี้นะครับ
บ้านทาวน์เฮาส์โครงการพฤกษาวิวนะครับมูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
จากนั้นนะครับยังมีรางวัลที่เห็นอยู่ที่ผมยืนตรงนี้

แล้วก็จะมีโทรทัศน์นะครับรวมถึงเครื่องปรับอุณหภูมินะครับที่เอาไปใช้กันได้
แล้วก็จะมีตัวเครื่องบินด้วยที่เราติดตามรับชมกันได้

อีกสองรางวัลที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นคือรถยนต์ครับ
รถยนต์สองคันนี้นะครับที่เราจะมีโอกาสได้ลุ้นกัน

ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับมูลค่ารวมแล้วเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แจกอันไปเลยครับในช่วงเวลาสำคัญในช่วงบ่าย
ย้ำอีกครั้งนะครับใครที่ติดตามอยู่ทางโทรทัศน์
ทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีนั้นก็สามารถทราบผลในการประกาศรางวัลได้
แต่ถ้าเกิดอยากรู้ทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า รางวัล

ฉบับวันที่สี่แล้วก็ห้าสิงหาคม
ก็จะทราบนะครับว่าคุณมีโอกาสในการลุ้นโชคครั้งนี้หรือเปล่า
ส่วนช่วงหน้านะครับสำหรับข่าวกีฬานะครับ
เราจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งกับความพร้อมครั้งล่าสุด

แล้วก็แขกผู้มีเกียรติสักขีพยานนะครับ

จะดูความพร้อมในการซ้อมครั้งสุดท้าย
ก่อนที่การประกาศผลรางวัลนั้นจะเริ่มขึ้นครับ